คดีหนึ่งนะฮะคดีของแม่ปุ๊กกับน้องอมยิ้มแล้วก็น้องอิ่มบุญนะครับ
น้องอมยิ้มเป็นเด็กหญิงสี่ขวบที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ
แต่ว่าน้องอิ่มบุญตอนนี้ก็รักษาจนหายดีแล้ว
แต่ว่าคดีนี้กองปราบรับเอามาเป็นผู้ดูแลคดีนะครับ
แล้วก็ตอนนี้นะฮะบอกว่าผลจากแพทย์ยืนยันว่าแม่ปุ๊กวางยาพิษเด็ก
ก็เลยมีการเพิ่มข้อหาค้ามนุษย์กับแม่ปุ๊กด้วย
คาดว่ามีคนที่รู้เห็นกับเหตุการณ์การวางยาด้วย
พบเส้นทางการเงินที่ไม่สอดคล้องกับค่ารักษารับเงินบริจาคมาเป็นสิบ สิบล้าน
แต่ค่ารักษาอยู่แค่หลักแสน
แล้วก็พบพิรุษอื้อเลยนะฮะจากการตรวจค้นบ้านของแม่ปุ๊กก็พบสารเคมีบางอย่าง
ซึ่งคาดว่านี่แหละจะเป็นสารเคมีที่แม่ปุ๊กวางยาลูกน้อย
ค่อยหยดค่อยหยอดในอาหารและในเครื่องดื่มให้เด็กค่อยกินไปแต่ละมื้อแต่ละวัน
จนเกิดอาการที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
จนถึงขนาดที่น้องอมยิ้มซึ่งเป็นเด็กหญิงเสียชีวิต
ใช่เพราะว่าโรคที่แม่ปุ๊กเคยออกมาโพสต์เนี่ยว่าเป็นโรคที่พบหนึ่งในล้าน
ไม่ได้เจอง่ายคือหมอก็ยืนยันแล้วนะว่าโรคนี้ไม่มีในไทยนะคะ
ไม่ใช่โรคประหลาดอะไรทั้งสิ้นแหละเป็นการหยอดยาของแม่ปุ๊ก
วงวานหรือว่าแม่ปุ๊กอายุ ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งถูกแจ้งความว่าวางยาลูก
วางยาลูก เพื่อเรียกรับเงินบริจาคผ่านทางสังคมออนไลน์
แล้วก็ยังช่อกงเกี่ยวกับการขายสินค้าออนไลน์
จริงคดีช่อโกงมาก่อนนะ
แล้วก็เรื่องของการวางยาก็กลายเป็นอีกคดีหนึ่ง
ที่ตำรวจเนี่ยสืบอยู่นะครับโดยคดีนี้ตำรวจกองปราบปรา
ก็เข้าเป็นผู้ดูแลคดีเต็มที่แล้วได้เข้าจับกลุ่มแม่ปุ๊กที่บ้านพัก
หลังมีข้อมูลว่าแม่ปุ๊กให้สารพิษต่อเด็กหญิงอมยิ้มวัยสี่ขวบ
แล้วก็ให้กับเด็กชายอิ่มบุญวัยสองขวบ
กระทั่งเด็กทั้งสองคนต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็เด็กหญิงอมยิ้มก็เสียชีวิตไปนะครับ
แล้วก็ช่วงนั้นแม่ปุ๊กก็ได้ออกมาไลฟ์อะไรแบบนี้นะ
ออกมาถ่ายคลิปนะฮะแล้วก็เหมือนขอรับเงินบริจาคจากผู้ที่
ใจดีใจบุญแล้วก็เห็นใจชีวิตของน้องอมยิ้ม
ก็เลยบริจาคเงินไปมากมายนะฮะรวมมูลค่าหลายสิบล้านบาทนะครับ
แล้วก็มีบัญชีอะไรต่างที่ตำรวจเนี่ย
ต้องไปตรวจสอบว่าเป็นบัญชีใครที่เปิดไว้บ้าง
บัญชีแม่ปุ๊กเองสามบัญชีบัญชีของแม่เอม
ซึ่งเป็นแม่แท้ของเด็กหญิงอมยิ้มอีกสองบัญชีอะไรเนี่ยนะฮะ
ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่แม่ปุ๊กเนี่ยฮะ
เป็นคนที่ขายของออนไลน์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกหน้ากากอนามัยเจลอะไรพวกนี้นะ
เครื่องวัดอุณหภูมิอะไรต่างแล้วมีคนสั่งซื้อที่เขาสั่งซื้อกันไป
เพราะว่าเขาอยากจะให้แม่ปุ๊กมีรายได้เอาเงินไปช่วยเหลือน้องอมยิ้มและน้องอิ่มบุญนะครับ
ไม่ใช่เอาเงินไปใช้อื่นสุรุยสุรายนะฮะ
แล้วก็ทีนี้พอสั่งของไปปรากฏว่าของไม่ไปถึงมือผู้ซื้อนะฮะ
เขาก็เลยเริ่มตรวจสอบพฤติกรรมของแม่ปุ๊กนะครับ
ทีนี้ครับก็ไปตรวจสอบในเรื่องของประวัติของแม่ปุ๊ก
ว่าแม่ปุ๊กเนี่ย เอาเด็กที่ไหนมาเลี้ยง
เอาเด็กที่ไหนมาเลี้ยงทั้งน้องอมยิ้มแล้วก็น้องอิ่มบุญ
ปรากฏว่าไปพบข้อมูลที่เชื่อว่าแม่ปุ๊กนะครับ
ไปรับน้องอมยิ้มซึ่งเป็นเด็กหญิงนะมาจากแม่เอมนะครับ
จากนครสวรรค์ซึ่งแม่เอมเนี่ยจริงก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่มีลูกอยู่สามคน นะฮะ ลูกคนหนึ่งก็ให้กับคนเลี้ยงไปที่ชนบุรี
ลูกอีกคนนึงซึ่งก็คือน้องอมยิ้ม ก็แม่ปุ๊กมาขอรับเลี้ยงไป
ส่วนลูกอีกคนนึงก็ให้ยายเอาไปเลี้ยง
นี่ลูกแท้ของแม่เอมเนี่ยนะหนึ่งในลูกแท้ของแม่เอมก็คือมีน้องอมยิ้ม
ซึ่งแม่ปุ๊กเนี่ยเอามาเลี้ยง ถูกต้องเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแม่เอ็มเขาก็โพสต์
เฟซบุ๊คตั้งแต่ตอนที่ยังท้องอยู่เลยบอกว่าไม่รู้ว่าคลอดมาแล้วจะมีปัญญาเลี้ยงไหม
พอแม่ปุ๊กเห็นในเฟซบุ๊กก็เลยติดต่อไปแล้วแม่ปุ๊กก็บอกด้วยว่า
ฉันมีฐานะเป็นเพศรัชกรจะเลี้ยงดูแลน้องได้ดีแน่นอน
คือแม่เอมก็บอกว่าฉันก็ท้องไม่พร้อมฉันก็คงไม่มีปัญญาเลี้ยงลูก
และเห็นว่าแม่ปุ๊กเป็นเพศรัชกรน่าจะเลี้ยงดูลูกของเธอคือน้องอมยิ้มได้เป็นอย่างดี
ทีนี้เธอก็เลยยกน้องอมยิ้มให้กับแม่ปุ๊กไปนะครับ
และหลังจากที่แม่ปุ๊กรับน้องอมยิ้มมาอุปการะ
ปุ๊กก็ได้ขอเอกสารส่วนตัวของแม่เอมโดยอ้างนะครับว่าจะนำเอกสารเหล่านี้
จะนำข้อมูลในเอกสารมาทำประกันให้กับน้องอมยิ้ม
เอ็มก็เลยหลงเชื่อก็เลยจัดส่งเอกสารมาให้
แต่แม่ปุ๊กไม่ได้นำเอกสารเหล่านั้น ไปใช้ประโยชน์อย่างที่ว่าจริง
แต่นำไปเปิดบัญชีแล้วก็รับโอนเงินบริจาค
รวมถึงใช้ในการซื้อขายสินค้าทางออนไลน์ด้วยนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะครับอย่างที่บอกไปว่าพบหลายบัญชี
ที่แม่ปุ๊กไปเปิดเพื่อจะรับเงินบริจาค
ทั้งเปิดในชื่อของเธอเองคือแม่ปุ๊กเนี่ยนะและเปิดในชื่อของแม่เอมด้วยนะฮะ
มีชื่อของแม่เอมที่ถูกนำไปเปิดบัญชีถึงสี่บัญชีด้วยกันนะครับ
เป็นบัญชีชื่อแม่เอมสามบัญชี บัญชีชื่อของแม่ปุ๊กหนึ่งบัญชีนะครับ
มีเงินหมุนเวียนในสี่บัญชีรวมแล้วแล้วกว่าสิบห้าล้านบาท
ซึ่งในกรณีนี้นะครับตำรวจก็ต้องตรวจสอบว่าเงินเหล่านี้ที่เอามาบริจาค
แล้วก็ชื่อบัญชีที่แม่เอมเป็นเจ้าของบัญชีอยู่เนี่ยแม่เอมมีส่วนรู้เห็นไหม
ใช่แต่ว่าณตอนนี้นะคุณสืบสกุลคือตำรวจเขากันตัวแม่เอมเอาไว้เป็นพยานอยู่ ใช่ครับ
เพราะว่าแม่เอมก็ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าไม่รู้เรื่อง
ไปเปิดบัญชีแต่ว่าตอนแรกที่แม่ปุ๊กมาติดต่อขอเอกสารเนี่ย
แม่ปุ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำประกันให้น้องอมยิ้ม แล้วก็เลยมีการให้เอกสารไปเออ
ตอนนั้นเนี่ยแม่ปุ๊กยังโอนเงินเรื่องที่เปิดบัญชีบอกเออขอบใจนะที่แม่เอมช่วย
เอาเงินไป สองพันห้าร้อย บาท ถือว่าเป็นค่าเปิดบัญชีละกัน
คือแม่เอมยืนยันว่าเธอไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับเงินบริจาคเป็นล้านล้านนี้เลยนะฮะ
แค่ถูกเอาเอกสารไปเปิดบัญชีทีนี้ตำรวจก็เลยกันตัวไว้เป็นพยานนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวก็ไปถึงพื้นที่บ้านของแม่เอมนะคุณนะ
ไปบ้านของแม่เอมที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ซึ่งจริงแล้วแม่เอมก็อาศัยอยู่กับแฟนนุ่ม
บ้านหลังดังกล่าวเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้น
บริเวณที่จอดรถหน้าบ้านมีรถจักรยานยนต์จอดทิ้งไว้สามคัน
แต่ไม่พบว่าในบ้านมีคนพักอาศัยอยู่ในบ้านนะครับ
ทีนี้ก็สอบถามจากเพื่อนบ้าน

นางเอมกับแฟนนุ่มปิดบ้านไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ยังไม่เดินทางกลับมาเลยนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ถามเพื่อนบ้านอีก

เพื่อนบ้านก็บอกบ้านหลังนี้เป็นของแฟนนุ่มของนางเอมนะครับ
แล้วก็ทีมข่าวก็ถามว่า
ป้านี่ถามเพื่อนบ้านของนางเอมนะป้าป้าเคยเห็นนางเอมเนี่ยท้องบ้างไหม
ป้าบอกว่าเคยเห็นแต่เคยเห็นนานหลายปีแล้ว
แต่พอคลอดมาก็ไม่เคยเห็นลูกของน้องเอมเลย
ยังสงสัยอยู่เลยว่าลูกของเขาไปไหน
แต่ป้าก็ไม่กล้าถามหรอกไม่ได้สนิทกันมากขนาดนั้น

ยุ่งเรื่องของชาวบ้านเท่าไหร่นักนะครับ
แต่ป้าเคยเห็นนะเขาท้องแล้วเขาคลอดจริงนะครับนี่แหละ
ก็เลยเป็นที่มาที่ตำรวจสืบว่านางเอมก็เคยท้องสามคนนะครับ
แล้วก็เอาลูกให้คนอื่นไปหมดนะฮะ
ส่วนในด้านของการตรวจค้นบ้านของแม่ปุ๊กนะครับ
องผู้กำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามเปิดเผยว่า
ค้นบ้านของแม่ปุ๊กแล้วไปพบสารต้องสงสัย
ลักษณะเป็นของเหลวใสบรรจุอยู่ในขวด
ซึ่งได้เก็บส่งให้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสารเคมี
เข้าไปตรวจสอบในห้องปฏิบัติการว่าเป็นสารชนิดใด
และเป็นสารที่ออกฤทธิ์ที่ตรงกับทางแพทย์
ให้ข้อมูลถึงอาการของน้องอมยิ้มและน้องอิ่มบุญมาหรือไม่
เนื่องจากทางแพทย์ยืนยันมาแล้วนะครับว่าเด็กทั้งสองคน
ไม่ได้ป่วยเป็นโรคเรนินโรมาหรือว่าโรคทางพันธุกรรม
ตามที่แม่ปุ๊กกล่าวอ้างและโรคนี้ก็ไม่มีจริง
แต่เด็กอาการโคม่าเพราะได้รับสารพิษผ่านทางการกินครับ
การอ้างอิงว่าเด็กสองคนมีอาการป่วยลักษณะเดียวกัน
มีการอ้างอิงไปถึงลักษณะว่าจะเป็นพันธุกรรมหรือไม่
ซึ่งสุดท้ายข้อที่จริงเรื่องพันธุกรรมเนี่ย
มันพิสูจน์มันค่อนข้างชัดเจนว่าน่าจะไม่ใช่นะครับ
แต่เด็กสองคนมีอาการในลักษณะเดียวกัน
สองอาการที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทางการแพทย์ก็ยืนยันข้อเท็จจริงมาให้เราแล้วว่า
มันไม่ได้เกิดจาก ตามที่ทาง ผู้ถูกกล่าวหากล่าวอ้างนะครับ
แล้วก็ ลักษณะของอาการเนี่ยมันก็เข้ากันได้กับการได้รับสารพิษ นะครับ

ข้อมูลจากคุณหมออีกนิดหนึ่งนะครับคุณหมอที่เคยรับการรักษาน้องอิ่มบุญนะนะครับ
บอกว่าตอนที่รักษาน้องอิ่มบุญ
แล้วเด็กมีอาการโคม่าก็คืออาเจียนเป็นเลือด
แต่ปรากฏว่าตอนอาเจียนเป็นเลือดผู้เป็นแม่ก็คือแม่ปุ๊กเนี่ย
ควรที่จะวิ่งมาดูลูกด้วยความเป็นห่วง
แต่ปรากฏว่าแม่ปุ๊กกลับมัวแต่ถ่ายคลิปมัวแต่ไลฟ์เฟส
คือคุณหมอเขาก็เลยสงสัยว่าทำไมแม่ไม่ได้มีท่าทางแบบตื่นตกใจ
เวลาที่เห็นอาการลูกแบบนั้น
ครับพอคุณหมอไล่เลียงมาคุณหมอก็เลยบอกว่า

ทำไมมัวแต่แบบถ่ายคลิปเฟสขอรับบริจาคอยู่ได้นะฮะอะนี่เป็นข้อมูลทางการแพทย์นอกจากนี้ทาง
ตำรวจยังได้ข้อมูลมาอีกนะครับว่าอาจจะมีเด็กสามคนที่แม่ปุ๊กกำลังจะรับมาอุปการะซึ่งตำรวจกองปราบปราม
จะตรวจสอบในข้อมูลประเด็นนี้ให้ชัดเจนอีกครั้งนะครับ
สรุปตอนนี้นะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้ง
ข้อหานักกับแม่ปุ๊กก็คือ
ทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
พยายามฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน

และก็สี่ข้อหาค้ามนุษย์นะครับ
ทั้งนี้ผู้ต้องหายังให้การภาคเศษอ้างว่าน้องอิ่มบุญ
คือน้องผู้ชายนะเป็นลูกแท้ของเธอ
ปฏิเสธเรื่องการวางยาเด็กทั้งสองคน
แต่ก็ยอมรับผิดในประเด็นเรื่องของช่อโกงนะครับ
เรื่องของการขายสินค้าออนไลน์และไม่ส่งสินค้าให้กับลูกค้า
บอกว่ามีปัญหาเรื่องของการส่งสินค้าล่าช้าเท่านั้น
ส่วนข้อมูลที่ว่าแม่ปุ๊กเป็นเพศรัชกรด้วยหรือเปล่านั้น
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขยายผลตรวจสอบว่าจริงหรือไม่

เพราะหากเป็นเพศรัชกรจริงก็อาจมีความเชื่อมโยงที่ว่า
ปุ๊กจะรู้จักสารพิษต่างที่นำมาใช้วางยาเด็กเป็นอย่างดี

ตำรวจรู้แล้วว่าแม่ปุ๊กเคยเรียน เกี่ยวกับเภสัชกรจริงสามปี

เรียนไม่จบเท่ากับไม่ได้เป็นเภสัชกรจริงแต่อาจจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องหยูกยาและเวชภัณฑ์ต่างๆในขณะที่เรียนมาด้วย
นะครับ ใช่ค่ะโอ้โหเรื่องของแม่ปุ๊กนี้หลายส่วนเลยอะที่ต้องตามหาความจริงในเรื่องนี้เนี่ย เล่าแล้วก็ยาวเลยคือเรื่องนี้มันมีอะไรแบบโอ้โหซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่ในนั้นเยอะเลยนะครับ